กรณีฆ่ายกครัวแปดศพที่กระบี่กันก่อนค่ะ
เพราะว่าตำรวจจังหวัดกระบีตอนนี้จัดสถานที่
เตรียมรับมอบตัวผู้ต้องหาฆ่ายกครัวแปดศพแล้ว
เพราะว่าสารก็อนุมัติหมายจับแล้ว สิบเอ็ด ข้อหานักด้วยกัน

ตามระยะเวลา เจ็ด วันของมาตรา สี่สิบสี่ แล้วนะคะ
ซึ่งมีรายงานบอกว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะเดินทางมารับมอบตัวผู้ต้องหาด้วยตัวเองค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันกับคุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ค่ะ

ตำรวจเริ่มจัดเตรียมสถานที่ด้านหลังผมนี้เพื่อเป็นที่
รับมอบตัวผู้ต้องหาทั้งแปดคนนะครับภายหลังจากที่ศาลจังหวัดกระบี่
จะเดินทางมารับมอบตัวผู้ต้องหาด้วยตัวเองครับ

และวันพรุ่งนี้จะครบกำหนดเจ็ดวัน
ที่ทหารใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้สอบปาก
คำภายในกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบห้าอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
ซึ่งวันพรุ่งนี้ทหารต้องส่งตัวให้กับตำรวจตามระยะเวลา
โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมคณะทีมสืบสวนและสอบสวน
จะเดินทางมารับมอบตัวผู้ต้องหาด้วยตัวเองทั้งหมดด้วย

ตำรวจจัดเตรียมสถานที่ไว้โดยจัดโต๊ะไว้ตามจุดต่างๆนะครับ
ซึ่งกระบวนการหากรับมอบตัวผู้ต้องหาแล้ว
ผู้ต้องหาทั้งแปดคนจะถูกนำตัวไปลงบันทึกประจำวัน
และพิมพ์ลายนิ้วมือบนโต๊ะที่จัดไว้

โดยมีทีมแพทย์ของโรงพยาบาลกระบี่เป็นผู้ตรวจ
พร้อมจัดห้องไว้เพื่อตรวจร่างกายโดยเฉพาะ
และก่อนนำตัวผู้ต้องหาเข้าไปนั้น

เพื่อจะยืนยันวัตถุพยานที่นำไปใช้ในการก่อเหตุ
และนำตัวไปสอบปากคำบริเวณหลังห้อง
ซึ่งตำรวจจัดพนักงานสอบสวนไว้ทั้งหมดแปดคน
แบ่งห้องสอบปากคำไว้แปดห้อง
และจัดหาทนายความไว้ทั้งหมดจำนวนแปดคน
เพื่อให้ผู้ต้องหาหากมีการร้องขอทนายด้วย
ขณะที่ภายหลังเสร็จสิ้นจากกระบวนการรับมอบตัวผู้ต้องหาแล้ว
ตำรวจจะสอบปากคำทั้งหมดโดยละเอียด
ก่อนนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกระบี่ทันที
ซึ่งคาดว่าจะไม่มีการนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับตัวผู้ต้องหา
ซึ่งความชัดเจนนั้นเราคงต้องสอบถามจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกันอีกครั้งครับ
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่ามีกลุ่มของนายสุริฟัฒน์บ้านนบวงสกุลหรือบังฟัฐ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังตำรวจก็ระบุนะครับว่า
ประเด็นดังกล่าวอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติม

เพียงแต่จะนำเข้าสู่กระบวนการปกติ
เนื่องจากขณะนี้การคุมตัวผู้ต้องหา

จึงจะรับมอบตัวผู้ต้องหาในชั้นแรกก่อน
และเมื่อเข้าสู่กระบวนการปกติแล้ว
ยังจะมีการสอบปากคำอีกเพิ่มเติม
หากพบว่ามีใครเกี่ยวข้องที่เข้าข่ายการกระทำความผิด
ก็จะขออำนาจศาลออกหมายจับด้วยเช่นเดียวกัน
ส่วนปมสังหารที่มาจากการขายฝากที่ดินของพ่อตาและญาติของผู้ใหญ่บ้าน
เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบก็พบนะคะว่า
บังฟัสนั้นขณะนี้ถือครอบครองที่ดินจำนวนสิบสองแปลง

และในจำนวนนี้สี่แปลงนั้นเป็นของญาติและพ่อตาของผู้ใหญ่บัตร

เพราะทุกรายนั้นจะต้องโอนที่ดินให้กับบังฟัสก่อน
และจะมีการผ่อนชำระเป็นรายเดือน
ครับ คุณผู้ชมครับประเด็นของความขัดแย้งในเรื่องของที่ดินนั้น
ยังคงต้องสืบสวนกันต่อไปนะครับ
โดยวันพรุ่งนี้ผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
จะเป็นผู้สอบปากคำกลุ่มผู้ต้องหานี้ด้วยตนเอง

การก่อเหตุหรือพฤติการในลักษณะนี้
กลุ่มผู้ต้องหาเคยไปก่อเหตุกับใครบ้าง
ทั้งหมดนี้นั่นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ครับ